สวัสดีครับเจ็ดนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาทีนะครับ
ก่อนออกจากบ้านในเช้าวันนี้ใครที่จะเดินทางท่องเที่ยว

สุดสัปดาห์ที่ผ่านมามีประชาชนหลายคน
หลายคนหวังว่าจะได้ชมปรากฏการณ์แม่คันนิ้งหรือว่าเหมือยขาบ
ในบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยนะครับ
แต่ก็น่าเสียดายครับตอนนี้ยังไม่มีโอกาสให้ได้เห็นนะครับ

ปรากฏการณ์น้ำค้างแข็งนั้นนอกจากจะนำความสวยงามให้กับเราได้ชมแล้ว
เพราะว่าการเกิดน้ำค้างแข็งเหล่านี้นั้นมักจะทำให้
ผลทางการเกษตรนั้นอาจจะทำให้เกิดความเสียหายได้
เกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวเราไปติดตามพร้อมกัน
คุณผู้ชมครับนี่แหละครับที่เห็นอยู่ในขณะนี้นี่คือ
แม่คณิ้งนะครับหรือว่าเหมือยขาบครับที่เกิดขึ้นในทุกปีนะครับในช่วงฤดูหนาว
ถ้าหากเป็นพื้นที่ภาคอีสานเราจะเรียกว่าเหมือยขาบครับ

ภาคอีสานเนี่ยนะครับจะเรียกว่าแม่คณิ้งนะครับภาคเหนือจะเรียกว่าเหมือยขาบนะครับ
คือผลึกน้ำแข็งที่เกิดขึ้นเนื่องจากไอน้ำในอากาศใกล้ผิวดิน
ลดอุณหภูมิจนถึงอุณหภูมิจุดน้ำค้างนะครับแล้วก็กลั่นตัวกลายเป็นหยดน้ำ
ต่อจากนั้นอุณหภูมิยังคงลดต่อไปอีกนะครับจนถึงจุดเยือกแข็ง
ทำให้น้ำค้างแข็งตัวกลายเป็นน้ำแข็งครับ
ซึ่งถ้าหากเกิดขึ้นแล้วก็จะสร้างความเสียหายแก่พืชไร่แล้วก็พืชผักต่าง
เช่นข้าวที่กำลังออกรวงครับเมล็ดก็จะรีบ
พืชไร่ก็จะชะงักการเจริญเติบโต
พืชผักใบจะหงิกงอไม่เกรียม
กล้วยมะพร้าวทุเรียนใบจะแห้งร่วง
ถ้าหากเกิดติดต่อกันหลายวันก็อาจจะทำให้เกิดความเสียหายแก่พืชที่ปลูกไว้ได้มาก
น้ำค้างแข็งในเมืองไทยนั้นสามารถให้จะพบเห็นได้
ตามยอดดอยยอดภูต่างนะครับในพื้นที่ภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสาน
ส่วนมากจะเกิดขึ้นในช่วงปลายเดือนธันวาคมไปจนถึงต้นเดือนมกราคม
ดังนั้นในช่วงระยะเวลาดังกล่าว
เกษตรกรก็คงต้องเตรียมพร้อมรับมือกับสิ่งที่จะเกิดขึ้น
โดยเฉพาะเรื่องของน้ำค้างแข็งแล้วก็ความชื้นนะครับที่ลดลงอย่างต่อเนื่อง
บริเวณทางตอนบนตามยอดดอยยอดภูต่าง
และจากการตรวจสอบสภาพอากาศในวันนี้
ก็พบว่ามีการเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่อง
ดังนั้นประชาชนในพื้นที่ตั้งแต่บริเวณทางตอนบนจนถึงตอนล่างนั้น
ยังคงต้องดูแลรักษาสุขภาพเป็นพิเศษ
ปัจจัยสำคัญอย่างมวลอากาศเย็นนะครับที่แผลลงมาปกกลุ่มบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
ตอนนี้ยังแผ่ปกกลุ่มในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสาน
รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ทะเลจีนใต้อย่างต่อเนื่อง
แผ่ปกกลุ่มแบบนี้นะครับไปจนถึงกลางสัปดาห์
ลักษณะเช่นนี้ก็จะทำให้บริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานตอนบน
อุณหภูมิจะยังคงลดต่อไปได้อีกประมาณ สองถึงสี่ องศาเซลเซียต
ส่วนในบริเวณพื้นที่ภาคกลางนั้นอุณหภูมิจะลดต่ำลงอีกประมาณ หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียต
ส่วนตามยอดดอยยอดภูครับใครที่จะไปสัมผัสอากาศหนาวในระยะนี้
คงต้องดูแลรักษาสุขภาพเป็นพิเศษ
เพราะว่าอากาศนั้นหนาวถึงหนาวจัดเลยทีเดียวนะครับ
ในขณะที่บริเวณพื้นที่ภาคใต้ครับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือมรสุมฤดูหนาว
ยังคงพัดปกคลุมในบริเวณพื้นที่ภาคใต้อย่างต่อเนื่อง
ทำให้บริเวณดังกล่าวยังคงมีโอกาสเกิดฝน
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ฝั่งอ่าวไทยฝนอาจจะตกหนักเป็นพิเศษ
แต่ว่าหลังกลางสัปดาห์เป็นต้นไปครับพบว่าปัจจัยต่างจะอ่อนกำลังลง
โดยเฉพาะเรื่องของมวลอากาศเย็นครับ
หลังจากกลางสัปดาห์เป็นต้นไปก็จะค่อยถอยร่นกลับไปอยู่บริเวณทางตอนล่างของประเทศจีนนะครับ
ในขณะที่เรื่องของหมอกครับก็จะเกิดขึ้นตามมา
ดังนั้นหลังกลางสัปดาห์ช่วงอาทิตย์หน้า
ใครที่จะไปสัมผัสลมหนาวตามยอดดอยยอดภูคงต้องระวังเรื่องของการเดินทาง
เพราะว่าหมอกอาจจะลงจัดในหลายพื้นที่นะครับ
พัดปกกลุ่มบริเวณดังกล่าวก็จะอ่อนกำลังลงครับ
จึงทำให้ฝนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้นั้นลดลงตกอยู่ในเกณฑ์กระจายเท่านั้น
นี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับเป็นภาพถ่ายดาวเทียมซึ่งแสดงกลุ่มก้อนเมฆที่ปกคลุมอยู่เหนือท้องฟ้าเมืองไทยณขณะนี้จะสังเกตว่าบริเวณทางตอนบนนั้นมีเมฆปกคลุมอยู่บางส่วนนะครับในขณะที่พื้นที่ภาคใต้ครับก็มีการกระจายตัวของกลุ่มเมฆหลายจุดเลยทีเดียว

ก็คือบริเวณจังหวัดลำปางอุตรดิษฐ์สุโขทัยครับ
พื้นที่ภาคใต้สุราชธานีนครศรีธรรมราชแล้วก็ตรังครับ

สถานการณ์ฝนทั่วไทยนั้น ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ
ช่วงตั้งแต่ช่วงเช้าไปจนถึงช่วงบ่ายครับ
ฝนบริเวณทางตอนบนนั้นมีตกอยู่บางจุดนะครับ
ในพื้นที่ภาคเหนือ จะมีตกอีกครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับ
ในช่วงหัวค่ำครับบริเวณทางตอนบนของภาคเหนือก่อนที่จะค่อยหายไปนะครับ
นี่คือฝนทางตอนบนจะสังเกตว่าภาคเหนือภาคอีสานภาคกลาง
และบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกนั้นค่อนข้างที่จะโล่งเลยทีเดียว

ช่วงสายวันนี้ยังคงมีตกประปายอยู่บ้างนะครับ

ส่วนใหญ่วันนี้จากการตรวจสอบก็จะพบว่า
จะอยู่บริเวณทางตอนกลางของภาคเน้นหน่อยฝั่งอ่าวไทย
ตกแบบนี้ไปจนถึงช่วงหัวค่ำครับก่อนที่กลุ่มฝนจะหายไป
นี่คือสถานการณ์ฝนนะครับในขณะเรื่องของสถานการณ์อุณหภูมิ

นี่คือบริเวณที่มีอุณหภูมิอากาศหนาวนะครับต่ำกว่า สิบห้า องศาเซลเซียต
ในวันนี้พบว่ายังคงอยู่เหนือประเทศไทยของเรานะครับ
ต่ำสุดวันนี้อยู่ที่ประมาณสิบห้าองศาเซลเซียต
บริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนบนฝั่งตะวันตก
จังหวัดเชียงรายครับสูงสุดวันนี้อยู่ที่ประมาณ
องศาเซลเซียตในบริเวณพื้นที่ภาคกลาง
ภาคเหนือยังคงมีอากาศเย็นตลอดทั้งวัน

สังเกตว่าพื้นที่สีฟ้านั้นเขยิบลงมา
กลุ่มในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนบน

อีสานคาดการณ์ว่าจะลดต่ำลงประมาณ สิบสาม องศาเซลเซียต

ไปจนถึงหกโมงเช้าของวันพุธ
อากาศหนาวจะลงมาปกกลุ่มในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ
อยู่ที่ประมาณสิบสี่องศาเซลเซียต
นี่คือสถานการณ์ความหนาวเย็นที่จะได้เจอกันในสัปดาห์นี้
หลังจากกลางสัปดาห์ก็จะอุ่นขึ้นเล็กน้อย
ปิดท้ายที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลครับ

อยู่ที่ประมาณ สามสิบสาม จนถึง สามสิบห้า องศาเซลเซียต
ท้องฟ้านั้นมีเมฆเป็นบางส่วนกับมีฝนเป็นบางแห่ง

นะครับส่วนใหญ่จะตกแบบมาไวไปไว
พื้นที่ส่วนใหญ่นั้นก็จะเป็นพื้นที่ที่ใกล้กับชายทะเล
ทั้งหมดนี้คือการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศที่เกิดขึ้น
ยังไงก็ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ

สภาพอากาศเพิ่มเติมได้ต่อจากนี้เป็นต้นไปนะครับ
ผ่านแอปพลิเคชันใหม่ไทยรัฐครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ